สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
โอเค วันนี้เรามาพร้อมกันเปิดรายการสามคน
เมื่อวานเห็นคุณกัญชัยนั่งตรงนี้เขาแลกกับดิฉัน

เขาต้องไปงานส่วนตัวพิเศษ
เขาไม่อยากรู้เรื่องคนอื่น ดิฉันก็จะเป็นอย่างนั้นในวันนี้นะคะ

ไม่เคยรู้แต่แค่โทรศัพท์หาเขาทันที

กับภาษีได้ เมื่อก่อนก็จะเห็นการออกใบกำกับภาษีค่อนข้างจะยาวส่วนใหญ่จะเป็นห้างสรรพสิ
สินค้าบ้างล่ะการท่องเที่ยวบ้างล่ะ ณวันนี้แม่เดี๋ยวคืนนี้เอาเลยจัดซะหน่อย เอาหมด
ก็อย่างเราก็คงจะไปอาบอบนวดไม่ได้อะ
แล้วทำไมจะไปจัดอะไร
อันนี้เขาบอกอาบอบนวดด้วยสำหรับผู้ชายไปเที่ยว
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ แบร์โฮสนั่นแบบว่ามันเป็นของ ความเท่าเทียมน่าจะได้
ก็ความเท่าเทียม แต่เธอต้องออกใบเสร็จแล้วใบกำกับภาษี
แต่รุ่นเราหน้าด้านขนาดนี้จะไปกายอะไร
ทำไมอ่านเวลาอ่านข่าวนี้แองจี้บอกพี่มดดำอ่านข่าวนี้บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มันมันเหลื่อมล้ำทางเพจมากเลยนึกออกป่ะ
คือผู้ชายสามารถไปเที่ยวได้คืออธิบดีกรมสรรพากรเขายืนยันณวันนี้
ผู้ใช้บริการอาบอบนวดสปาทั้งหลาย
คุณขอใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มมาหักลดหย่อนภาษีได้
เช่นเดียวกับโอเคละร้านอาหารคาราโอเกะก็ได้นะฮะคาราโอเกะเนี่ยได้
อันนี้ยังพอได้แต่อาบอบนวดเธอจะขอใบเสร็จหลังจากไปนวดแล้ว
แล้วน้องก็จะออกไปกำกับ แล้วเก็บไว้ในเป๋าตังค์เมียเจอเมียเจอเมียเจอ

คือหมื่นห้า หมื่นห้ามันใช้ได้อยู่แล้วใช่ไหมค่อยลดหย่อนหนึ่งหมื่น
เมื่อ วานเนี้ยไม่ รวม สะสมได้แล้ว คุณ ม้าสมมติไปเที่ยวว่าฉันรู้แล้วเราไปหาพี่เราดีกว่า วีขับขอใบกำกับภาษีดีกว่า ได้ไหม ไม่รู้สมมติ ฉันไปหา พี่แจ็คพี่โจ ฉันไปหาพี่แจ็ คบอกว่าพี่หนูขอใบกำ โห นวดทีต้องหมื่นห้าเลยเหรอ ไม่ไม่หมายถึง สะสมสิ รวมได้หมื่นห้าเราลดลด หย่อน ภาษีได้ ใครคะ ความลับเผยมาเรื่อยถาม ลองถาม เขาสิ
กับภาษีหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ย คือเอา ง่ายๆ เมื่อวานมาเริ่มจากการมีกระแสข่าวก่อนว่าในออนไลน์ เกี่ยวกับมาตรการช็อปช่วย ชาติเพราะว่า เออลองถามก็สิ ฉันจะ รู้ไหมอะ จริงไหมใช่ไหมเออ

ช่วยชาติที่มีการระบุว่าผู้ที่ไปใช้บริการอาบอบนวด
กรมสรรพากรเนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องนี้ว่ายังไงพี่รู้ไหมมาตรการช็อปช่วยชาติเนี่ยนะฮะที่นำใบกำกับภาษี มูลค่าเพิ่มหรือแวตเนี่ยมีว่า
มาหักลดหย่อนภาษีได้บุคคลเนี่ยนะฮะรายได้บุคคลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ก็คือวันเสาร์เนี่ยแหละวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์เนี่ยสิบเอ็ดพฤศจิกายน วันนี้วันที่เก้า
แล้วก็จะมีระยะเวลาไปสิ้นสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคม
ระยะเวลาแล้วเนี่ยนะฮะยี่สิบสามวัน
หากประชาชนไปใช้บริการอาบอบนวดสปา
ก็สามารถขอใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มมาหักค่าใช้จ่ายหรือค่าลดหย่อนได้เหมือนกัน

เพราะถือว่าการดำเนินธุรกิจบริการตามปกติเช่นเดียวกับร้านอาหารร้านคาราโอเกะ
แต่ธุรกิจอาบอบนวดแล้วก็สปาเนี่ยที่คุณจะไปเถื่อนหรือเปล่า

คุณจะต้องไปดูว่าเขาเถื่อนหรือเปล่าคุณจะรู้ยังไงว่าเขาเถื่อนไม่เถื่อน

เพราะว่าที่จะมาหักรถได้
จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็กรมสรรพากรก็คือมีการส่งส่งภาษีปกตินี่แหละนะฮะ
และที่สำคัญใบกำกับภาษีที่ออกจากร้านนวด
จะต้องออกใบกำกับแบบเต็มรูปแบบ ชื่อบริษัท ชื่อของคุณ
เลขผู้เสียภาษี
เลขบัตรประชาชน คชาภาตันเจริญ
มันจะออกหมดเลยว่าเราจะรู้เลยว่าใครไปเที่ยวบ้างเนี่ยเลิศจังเลย
พวกแอปแอปคนนี้แหละ ถูกกำหนดวันด้วย มีวันด้วย
แล้วที่สำคัญเนี่ยใบกำกับภาษีที่ออกจากร้านนวดเนี่ย

จะเป็นยังไงขึ้นแล้วมันจะใช้ได้ไม่ได้เนี่ย
ขึ้นอยู่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เช่น ที่เกี่ยวข้อง

ในขณะเดียวกันนะครับคุณกอบการวัฒนาวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กล่าวถึงมติคอรมอหรือคณะรัฐมนตรีนี้ว่า
ที่เห็นชอบโครงการช็อปช่วยชาติเนี่ยโดยยกเว้นภาษีได้
เงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินที่จ่ายไปซื้อสินค้า
แล้วก็โอเคละอย่างที่เมื่อกี้เราพูดอาบอบนวดมันก็คือค่าบริการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาจะช่วยกันคือฮะ
ลดภาษีอาบอบนวดได้แต่เมียเจอคงไม่คุ้มค่ารักษา

อ่านต่อไม่ถูกเลยเนาะ
เอ็ดพฤศจิกายนจนถึงสามธันวาคมครับ
สามารถหักลดหย่อนได้จำนวนที่จ่ายจริง แต่ก็ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณมีเวลา

ปแล้ว เขาอาจเท่าที่ฟังแล้วคืออย่างนี้

แต่บาร์โฮสนั้นจะต้องจดทะเบียน
ถูกต้องต้องจ่ายภาษีต้องมีกรมสรรพากร
ต้องมีจดภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างถูกต้อง

มาแถวโซเชียลก็ด่ากันเต็ม
คนก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นข้ออ้างให้ผู้ชายไปเที่ยวได้
ผู้ชายก็จะอ้างว่าก็หาที่ลดหย่อนภาษีไง

พอเมียก็บอกว่าเออถ้าเกิดจะออกกฎหมายแบบนี้
ก็เอาเงินไปจ้างเมียน้อยเถอะ เออเขาบอก

อย่าไปท้าเขาคุณระเบียบรัฐออกมาพูดมาด่าแล้วว่า

แต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการกิน

เราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเราจะมีค่าค่าการกินเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุด สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อ่าอันนี้ออกได้แน่นอนออกได้สิ

เพราะสองส่วนนี้จะสามารถหักภาษีได้

ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือคนไทยเนี่ยตอนนี้
มากระตุ้นเศรษฐกิจให้ออกมาใช้จับจ่ายใช้สอย

ก็จะไปกระจายรายได้ให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว
แบบว่าขนาดกลางถึงขนาดเล็ก
ถูกต้องไหมฮะก็จะทำให้
อย่างนี้แล้วแบบทำไมการซื้อหนังสือนี้

บางคนมันก็มีคำถามขึ้นมาอย่างนี้ไงพี่ว่า
สมมุติเราไปเที่ยวพัทยาเราซื้อไก่เหลืองกินอย่างนี้

เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไปกระจุกอยู่ที่

เขาผู้ประกอบการที่จดทะเบียน
ก็จะต้องไปซื้อวัตถุดิบมาปรุงเพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากัน

ไม่ใช่อุ้ยบ้า อีบ้า คุณไม่ก็เสียเกินหมื่นห้าแล้วคุณหนูว่าก็ไม่ได้ลด มดดำ จิ้งจอกสาว ไม่ไม่ ไม่อันนี้สมมุติว่าสมมุติว่าราคาที่ต้อง
ไม่มีเครื่องรูดการ์ดหรือ พาไปหน่อยดิ ไม่โอ้ฉันกลัวเอาน้ำพาใจอะเดี๋ยว
ได้ไหมอาทิตย์หน้าได้ไหม อาทิตย์หน้าโอเค อ่าไป
ข่าวออนไลน์นะคะไปดูที่จังหวัดชนบุรีกันบ้าง
เกิดเรื่องคือโจนะฮะมีคลิปด้วยนะฮะ
โจเขาฝ่าด่านตำรวจมีตำรวจท่านหนึ่งที่อยู่ในด่านเนี่ยฮะด่าน

ก็เขาขับมาย้อนสอนมาเขาก็เลยเข้าไปกั้น
แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ
ตายแล้ว
ตัวเองก็ล้มนะ ใช่ค่ะคือว่าที่เกิดขึ้นที่อำเภอแหลมฉบังนะฮะ ที่ชลบุรีใช่ไหมฮะ
เกิดที่แหลมชะบังสพแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
เมื่อเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนที่แหลมชะบังก็ได้บอกว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ย
เฉียวชนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งจุดตรวจสอบจุดสกัด
อยู่ที่บริเวณแยกเซเว่นเมืองทองที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบพบกับเนี่ยท่านนี้ค่ะ
ดาบตรีดาบตำรวจตรีสมบัติเรืองศรีอายุห้าสิบปี

นอนหมดสติแล้วก็ขาหักทั้งสองข้างใบหน้านั้นเต็มไปด้วยเลือด

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง

ใกล้กันพบว่ามีจักรยานยนต์เอติชนนั่นแหละค่ะ
พลิกล้มคว่ำอยู่โดยมีในวัชลินผิวช่วง
อายุ ยี่สิบ ปีเป็นคนขับและนายนัทพลญาติพร้อม

เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง

หลังจากการสอบสวนก็บอกว่า
ตำรวจตรีอภิชาติพังล่าซึ่งอยู่ในด่านด้วยกัน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตนและ นายตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
ในดาบเนี่ยนะฮะได้รับมอบหมายจากท่านรองสวปเนี่ย

เพื่อจะได้แบบมีทั้งเมาทั้งเที่ยวอะไรต่ออะไร
ปรากฏว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยขับรถย้อนสอนมาทางเดิม
ระหว่างนั้นก็มีวัยรุ่นสองคนขับขี่จักรยานมาด้วยความเร็วสูง
ดาบเขาก็เลยออกไปกั้นเห็นปุ๊บแทนที่จะหยุดนะฮะ
ชนเปรี้ยงเข้าไปเขาให้สัญญาแล้วด้วยดังที่เราเห็นในคลิปเลยนะคะชัดเจนมาก
ชนจนกระทั่งนายดาบเนี่ยกระเด็นไปไกลเลยไกลมากเลย
แล้วตัวเองก็ที่ไม่จอดทั้งเร่งเครื่องชนเขาเนี่ยแล้วตัวเองก็ล้มเหมือนกันค่ะ
พันตำรวจเอกอนุกูลบอกว่า คุมตัวมาได้แล้ว
แล้วก็เบื้องต้นและความสารภาพว่าไม่ได้มีเจตนาขับรถชน

เพียงแต่เพิ่งดื่มสุรากันมางามไส้
ประกอบกับไม่มีอนุญาตขับขี่งามหน้านะฮะ

และจากการตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดคือ

เบื้องต้นตั้งข้อหาขับขี่ยานพนะขณะมืนเมา
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

ส่วนของนายดาบเนี่ยตอนนี้ก็พูดจาโต้ตอบได้แล้วค่ะ

ดีจริงเลยนะจริงมันจะหนีนั่นแหละ

เพียวและไม่มีใบขับขี่

กันนิดหน่อยกับภรรยาตีหัว

เขายอมเสี่ยงกันนะ ยอมเสี่ยงกันทั้งนั้นน่ะฉันเห็นก็ยังแน่นเลย

อย่าลืมนะพาฉันไปด้วย

มีการฉกถุงเงินจากรถขนเงิน

ขนเงินนะกับคนขับรถเนี่ย
อ้างว่าจอดรถเนี่ยไปไว้

พบว่าประตูเปิดอ้าซ่าเลย

มันมีมือลึกลับเนี่ยแอบฉกเงินเนี่ยสดสดเลยนะหกล้านบาท
ซึ่งต้องบอกว่าเปิดเผยมาเมื่อตอนเวลา สิบแปด นาฬิกานะ
เมื่อวานนี้ก็คือวันที่แปดพฤศจิกายน
ไปจำนวนสองถุงบรรจุเงินสดถุงละสามล้านบาท
รวมทั้งหมดเป็นเงินหกล้านบาท
หลบหนีไปอย่างลอยนวลทั้งนี้เนี่ยได้สอบปากคำนะ
คือนายนำชัยจีหนูเจ้าหน้าที่ขนเงินกับนายสมยศคำอุ่น
ก็เป็นทำหน้าที่ขับรถขนเงินที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้น
แล้วก็สอบพยานแวดล้อม
จากนั้นก็ได้คุมตัวพนักงานทั้งสองคนไปตรวจค้นบ้านพัก
เพื่อจะหาหลักฐานเพิ่มเติมก่อนที่จะนำตัวไปแยกสอบอย่างเครียดเลยทีเดียวนะคะ
คดีนี้มันสืบเนื่องมาจากเมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่เจ็ดเนี่ย
ที่จังหวัดนนทบุรีสพบังใหญ่เนี่ย
เขาก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายเนี่ย
ไม่ใช่ถุงหกล้านเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากพี่

อย่างนี้เขาบอกอย่างนี้จากการสอบสวนในนำชัยจีหนู
ยังจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะไปรับเงินจากร้านทรู

พบว่าประตูเนี่ยที่ล็อกเอาไว้แล้วเนี่ยมันถูกเปิดอ้าไว้
ด้วยความตกใจก็เลยเข้าไปสำรวจทรัพย์สิน
จริงแล้วเนี่ยทั้งหมดจะมีทั้งหมดเงินสิบสามถุงด้วยกัน
เป็นถุงเงินที่เพิ่งไปรับมาจากธนาคารไทยพาณิชย์
หลังจากการตรวจพบก็หายไปสองถุง

ซึ่งก็เป็นเงินปลีกย่อยนะครับ

รู้ด้วยว่าอันนี้เป็นก้อนใหญ่ อันนี้เป็นก้อนใหญ่

พนักงานทั้งสองยืนยันด้วยนะว่า

ได้ล็อกรถเป็นอย่างดีเรียบร้อยเลย
ภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบแล้ว

แต่กล้องนี้ไม่สามารถจะมองเห็นภาพระหว่างคนร้ายก่อเหตุหยิบถุงได้

เรื่องต้นเชื่อว่าน่าจะมีเกลือเป็นนอนคอยชี้เป้า
ให้คนร้ายลงมือก่อเหตุอย่างแน่นอน
เพราะคุณลองคิดดูสิงัดแง่ก็ไม่มีประตูก็เปิดได้
แล้วก็จอดอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาแต่ตังค์ก้อนใหญ่ไป

สามถุงเอาไปแค่ถุงที่ ขณะนี้

อยู่ระหว่างสอบสวน สืบสวนติดตามคนร้าย อยู่อย่างแน่นอน เลยทีเดียว มันเนียนไปเนาะเออ มัน เนียนไปอะ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าตอนนี้ข่าวเกี่ยวกับวงการผ้าเหลืองเยอะเนอะ

ล่าสุดเช้าวงการพระเหลืองเปิดแชทพระจังหวัดน่านฮะ

แต่ซื้อบริการทางเพศเด็กหนุ่ม

เจ้าคณะนี้ถึงขั้นกับสั่งสอบสวนด่วนเลยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
พระวัดนี้เขาอยากได้ใบกำกับ
ช่วงนี้วงการพระเหลืองของเราเนี่ย
นอกจากถามว่าเจ้าคุณทงชัยศึกไม่ศึก

แต่อันนั้นก็คือพระผู้ใหญ่เราอย่าไปแตะต้อง

เราเอาพระที่ตอนนี้เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเฉากัน

หล่อนเคยบวชพระบวชเจ้ามาก่อนหรือเปล่า

บอกการไปบวชเนี่ยก็เหมือนกับการไปเรียนหนังสือ

แต่อันนี้เป็นแชทหลุดพระสาม

คือการซื้อบริการทางเพศจากเด็กหนุ่ม
หมายถึงพระเนี่ยไปซื้อบริการทางเพศจากเด็กหนุ่ม
พบข้อความและภาพไม่เหมาะสมเพียบ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยโลกออนไลน์ได้เผยแพร่เฟซบุ๊คสุดเฉา

โดยอ้างว่าเป็นพฤติกรรมการพูดคุยของพระอาจารย์วัดดังสามรูปในจังหวัดน่าน
โดยพูดคุยกับเด็กหนุ่ม

เพื่อบอกมีเด็กไหมมีเด็กไหม

ซึ่งมีการต่อลองตกลงราคาด้วยนะ

แต่นัดหมายส่งตัวเด็กที่กุฏิที่วัด

ยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วคุณไอ้ม้า

โดยมีข้อความในลักษณะทางเพศเช่น

เป็นคำลงท้ายของ เจ้า รู้ รู้ อ๋อ

มีการพร้อมกับรูปเด็กผู้ชาย
รวมถึงข้อความที่ไม่เหมาะสมอีกลาก

ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดังหรือไม่คนดัง

แป๊บเดียวแค่นั้นมันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม โตมัน
อย่างมากในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน
กล่าวว่าตอนนี้เตรียมคณะกรรมการสอบสวนเลย
แล้วก็เตรียมสืบหาว่าพระที่ปรากฏอยู่ในแชทนั้นน่ะอยู่ไหน
แล้วก็จะนำตัวมาให้คณะกรรมการสอบสวน
หากพบว่ามีความผิดจริงก็ต้องออกจากการเป็นพระ
ค่ะ แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
นี้ไม่ได้ออกมาเคราะห์อย่างเดียวค่ะติดคุกด้วยนะคะ
พามาเนอะพันหนึ่งว่ะ
พันหนึ่ง มีหลาย ๆ ท่านที่ที่เห็นคลิป

หลายท่านเห็นแล้วใช่ไหมฮะเราจะเสนอข่าวนี้นะฮะ
แต่ขออนุญาตไม่นำคลิปนั้นมาออกแล้วกันค่ะ

เราเอาคลิปมาออกแต่ขอเซ็นเซอร์แล้วกัน

มีแต่ไม่ออกจะออกเหรอ

ภาพชายกลางคนนะคะใช้ไม้ยูคา
ในมือเนี่ยนะคะตีไปที่หมากัน

แล้วมีอีกตัวนึงจะเข้ามาช่วยก็เหวี่ยงไปทิ้งด้วยนะ
ดิฉันดูแล้วโหดร้ายทารุณมากนะคะ

ใช้ไม้ตีสุนัขสองตัวอย่างทารุณโหดร้าย
ตรงอยู่ที่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะที่อยู่ตรง
ตรงป้อมอันหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยลากมาที่มอเตอร์ไซค์แล้ว
ชายดังกล่าวนะฮะเอาไปทิ้งห่างจากจุดเกิดเหตุด้วยนะ

เครื่องทิ้งห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสองกิโล
แล้วก็กลับมาเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นคือดูชิลมาก
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ที่ลานจอดรถสรรแขวง
จังหวัดนทบุรีคือมีการฟ้องร้องแล้วก็ถูกจับแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
ได้เจอนายจินดายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นผู้ต้องหาคดีทารุณกรรมสัตว์
ใช้ไม้กระหน่ำตีสุนัขตายหนึ่งตัว
อีกตัวหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
เจ้าของสุนัขสีน้ำตาลที่บาดเจ็บเจ้าของสุนัขคุณสุปรานี
เดินทางลงมาจากศาลเพราะยื่นฟ้องไปสองสำนวน
ผู้ต้องหาให้รับการสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เป็นคดีอาญานะคะจำคุกสองปีนะคะปรับ สี่หมื่น บาท
เรามีกฎหมายนี้จริงนะฮะทารุณสัตว์เนี่ยทั้งจำทั้งปรับ
แต่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเหลือโทษจำคุกหนึ่งปี
แล้วก็ปรับ สองหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วย
แต่ว่าเขาขอประกันตัวไปคือจะสู้อีกนั่นแหละนะฮะ
เนื่องจากว่ามีการยื่นฟ้องสองสำนวนจึงเขายังพิจารณาไม่ได้
พิจารณาได้อันเดียวแล้วก็ประกันตัวไปในจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
และจะพิจารณาอีกครั้งคืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
คนที่ตีหมานี่คือนายจินดาผู้ต้องหาบอกว่า
เป็นประธานชุมชนนี้ได้รับร้องเรียนว่าสุนัขตัวดังกล่าวนั้น
ไล่กวดเด็กและผู้ใหญ่ทำให้รถหกล้ม
ตัดสินใจตอนแรกว่าจะใช้ไม้แห่มัน

แล้วก็มีสุนัขวิ่งเข้ามาตนไม่รู้มันจะมากัดไหมก็ฟาดไปอีกทีนึง

จะเห็นเลยว่าเขาตีกะตาย

ตัวหนึ่งไม่ตายฮะคุณสุปรานีเนี่ย

เขาก็บอกอยากให้สังคมเข้าใจตนบ้าง

จะใช้กฎหมายคุ้มครองก็คุ้มครองพอสมควรได้ไหม

ในการทำมาหากินของตนคือต้องคุ้มครองบ้าน

ไม่ใช่คนสำเลเทเมาอย่างที่เป็นข่าวแล้วก็ทำหน้าที่อย่างนี้ก็มีเกียรติเหมือนกัน

หลังจากจะมีเหตุอย่างนี้อีก

เขาเนี่ยคือเหตุนี้มันรุนแรงเกินไป

แปด ปีเขาดูแลหมาไปแล้วคนนี้เป็นคนผงผางใช้อารมณ์
เคยบอกว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับหมามาบอกเราอย่าไปตีอย่างนี้
มารู้อีกทีวันที่เจ็ดเนี่ยหมาก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ

ใช่ลากสังขารกลับไปค่ะก็เลยเป็นความกันยังไม่จบ
หมาก็โดนเอาไปปล่อยทั้ง สองกิโล สองกิโล
ขณะที่มันเจ็บอยู่มันก็ยังกลับมาบ้านได้หมามันก็ฉลาด ใช่
แต่ก่อนวันนี้ข่าวใส่ไข่สักนิดนึง

ข่าวใส่ไข่ดูจบปุ๊บคุณมีสิทธิ์ลุ้นรถแล้ว ไปดูกัน ใช่ แน่นอนเลย เฮ้ยเราเราลุ้นเองได้ไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและ
พิธีกรข่าวใส่ไข่ทุกท่านข่าววันนี้
นะคะจะพาคุณผู้ชมมาเปิดห้องครัวคุณแม่มือใหม่
สุดแซ่บที่มักได้รับบทร้ายสุดซ่าและพิธีกรสุดฮาแถมมีเสน่ห์ปลายจวักด้วยค่ะ
คุณอ๋อมสกาวใจไปเจอกันเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ

เข้าบ้านต้องก้าวเท้าซ้ายนะเข้าใจไหม

มันเป็นเคล็ดออกไป เขาออกจะมีงานเยอะแยะมากเอาเหรอ
อาจารย์เชิญมาคุยตรง chandelier บานใหญ่อันนี้ของกาว

กระจกเนี่ยการวางเปิดประตูมาปั๊บมันจะเท่ากับว่าสะท้อนสิ่งที่ไม่ดี
คุณอ๋อมคะวันนี้อยากให้อาจารย์ดูห้องอะไรเป็นพิเศษคะค่ะ
วันนี้อยากจะให้อาจารย์เนี่ยดูห้องครัวเป็นพิเศษ

นะ เพราะว่าเป็นคนชื่นชอบการทำอาหาร

คะในครัวอุ้ยตายครัวใหญ่ ใหญ่มากมาย เป็นอย่าง นี้
บอกภาพรวมของห้อง ครัวนะคะ ภาพ รวม

ไฟเนี่ยเป็นลักษณะการขวางถูกต้องต้องไปแบบนี้
แต่ถ้า เกิดขวางแบบเนี้ยมันขวางความสุข อ๋อ
หนูปรับเลยค่ะปรับให้มันมาอยู่ใน มุมที่ ถูกต้องเดี๋ยวหนูต้องปรับ

แต่อันเนี้ยไม่ใช่ธุรกิจ อันเนี้ยเป็นห้องครัว ความสุขอ๋อค่ะ

น้ำกับไฟอยู่ใกล้กัน ไม่ได้ นะคะ ถูกไหม อุ้ยเดี๋ยวนะอาจารย์อ๋อ ห้ามอืม

ถ้าอยู่ในโซนไฟเดียวกัน ถือว่าดีนะคะ อ๋อค่ะ

ว่า อุ้ย ตายอยากมาก อาจารย์

ถือไว้เลยค่ะเข้าบ้านมาข้าวสารต้องเต็มเต็มถัง
แล้วก็ไข่ต้องอุดมสมบูรณ์ถือทำให้ห้องครัวสมบูรณ์

รวม สิบ รางวัลมูลค่าทั้งสิ้น หกล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาท

พร้อมที่ดินของโครงการพฤกษาวิวและโครงการพาทิโอ
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้า
บอกกันอีกทีลูกค้าที่ซื้อบ้านโครงการพฤกษาวิว
โครงการพาทิโอภายใต้แคมเปญใหญ่นะคะ
Big Life Big Luck ความสุขบิ๊กก็อย่าลืมค่ะ
ครับแน่นอนแม้อาจารย์เป็นหนึ่ง นะคะ
นะคะนี่นะคะในบ้านก็ต้องมีไข่มีไหมคะ ตู้เย็นมีไข่

ออกไปนะคะ เราก็มาหาช่วงจะมีนางอย่างนี้แหละ
มาพูดเรื่องห่วงจุ้ยคุณก็ปรับฮวงจุ้ยไปพร้อมกับข่าวใส่

หลายคนบอกเมื่อวานนี้งานแต่งงานคลา

เดี๋ยวเรากลับมาดูปฏิกิริยาวุ้นเส้นฮะ

ยุ่งกับเขาอีกแล้ว
ข่าวใส่ไข่ช่วงใส่ไข่บันเทิง เอาไปดูบอดี้สแลม โอเค ไปดูบอดี้สแลมก่อนนะคะ
ก็หลังยอดทะลุไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน และตอนนี้เนี่ยณตอน ร้อยห้าสิบสอง ล้าน
นี้นี่คือร้อยห้าสิบสองล้าน ก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่หรือว่าวีรบุรุษกันเลยทีเดียว เลขวิ่งตลอด
นี่นะแต่เขาบอกอย่างนี้นะเขาเนี่ยนะไม่อยากที่จะให้ทุกคนลืมเป้าหมายของการวิ่งครั้งนี้
เราจะช่วยกันเรื่องอะไรเราจะรวบรวมเงินไปช่วยใครที่ไหน
ไม่อยากให้ทุกคนลืมมีคนที่สมควรถูกเรียกว่าฮีโร่วีรบุรุษกว่าผมเยอะ
ผมไม่กล้ารับตรงนั้นมีคุณหมอคุณพยาบาลที่โรงพยาบาลรัฐ
ผมออกวิ่งมาแค่แปดวันแต่คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐ
วิ่งมาแล้วทั้งชีวิตและจะวิ่งต่อไป

หล่อมาก รักเขาเลยรักเขาเลยตอนนี้อยากชื่อก้อยมาก โอ้โห อ้าวเดี๋ยว
ไม่ใช่ใช่ไหมไปทำหน้าใช่ไหมฉีดแล้วฉีดแล้ว
เริ่มที่จะเข้ากรุงเทพแล้ว จะเริ่มมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวงการบ้านเราจะไปเที่ยวกันเยอะ อะ ใช่ใช่
พี่เหมียวขอวุ้นเส้นสักนิดนึงฮะ
โยนมาเลยทีเดียวนะวุ้นเส้นเนี่ยนะคะก็คืออดีตภรรยาของคุณชาคริส
จะช็อกทำไมก็มันก็มีเกิดขึ้นบ่อยจะตายไป
หลายคนก็เลยให้ความสนใจว่าวุ้นเส้นรู้สึกอย่างไร
อดีตภรรยาของชาคริสแย้มนามก็มีความเคลื่อนไหวดังนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นอริยบทนั่งสบายแสงเท้าผ้าใบไฟห้างด้วยนะฮะ
หมายความว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร
หรือว่าแปลเป็นแบบสำนวนวัยรุ่นคือชิลเมอร์

เอาสักนิดนึงวันนี้ล่าสุด
ในขณะที่เรากำลังจัดรายการกันอยู่เนี่ยนะฮะ

เพราะว่าสามีกุญแจซอนออกมาเปิดใจแล้ว
หลังจากที่เจอดราม่าหนักพอสมควร
เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ

ที่โดนครอบครัวประกาศตัดพ่อตัดลูกกันแล้ว
หลังจากที่พ่อแม่ของกุญแจซอน

ก็ไม่ให้เจอกีดกันไม่ให้เข้าไปเยี่ยมหลานชาย
ทำให้ครอบครัวของดาราสาวไม่พอใจอย่างรุนแรง
ล่าสุดกัปตันนัท
ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะฮะ
ว่าขอบคุณที่มาเยี่ยม
รู้สึกดีใจมาก
แต่ตอนนี้หลายคนอยากจะรู้ว่า

เขาตอบมาอย่างยาวมากเลยว่า

ก็ในขณะที่สื่อบุกไปเยี่ยมเขาเนี่ยนะ

ขณะที่กุญแจซอนเผยสั้นว่าตอนนี้โอเค

ส่วนน้องเทคออฟยังหลับ
ไม่งองแงนะถ้า
แต่ไม่รู้ไม่รู้ถึงบ้านจะงอแงหรือเปล่า
จบนี่คือคำตอบของเขาสองผัวเมีย

ตั้งแต่เช้าหูชาโทรทั้งทุกสายการ

คุณก็เขาก็โทรมาให้ข้อมูลทางนี้

ตอนนี้มีข้อมูลอะไรมาบ้างมีใครโทรมาบ้าง
เธอว่าอย่าไปเชื่อฝั่งนู้นหมายถึงว่าอย่าไปเชื่อฝั่งพ่อแม่

เขาบอกว่าเป็นผู้ปกครองโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
ซึ่งแบบว่ารู้จักกับทางครอบครัวน้องกุญแจซอนเนี่ยคุณแม่

บอกว่าสิ่งที่คุณหนุ่มแล้วก็พูดไปเมื่อวานเนี่ย

เพราะ เพราะส่วนฝั่งบ้านของบ้านของคุณแม่เนี่ยบ้านของ บ้านผู้ ผู้หญิงสิ

ใช้คำว่าไม่เบาหนูก็ตีความหมายไม่ถูกไม่เบาคืออะไร

ข้อมูลเขาบอกว่าพี่ขอไม่เปิดเผยตัวแล้วกันแต่พี่รู้จักบ้านนี้
ดีเขาพูดอย่างนี้ ทางด้าน เอ เอฟ เห็นพวกศิลปิน เอ เอฟ เขามีการเคลื่อนไหวกันนิดหน่อย เขาจะมีก็มี มีกลุ่มที่รู้จักคุณแจซอน

ก็เป็นเพื่อนกุญแจซอน
อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรจากข่าว
เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อนำเสนออยู่ตอนนี้

เขาก็พูดกันเป็นในกลุ่มเขาอย่างนี้

เห็นพุงใหญ่มากแต่แขนขาเล็กนะเล็กนะฮะ

ตอนนี้คลอดแล้วค่ะชื่อน้องอคินคลอดลูกชาย
หล่อ ได้ลูกชายกันบ้างเนาะวงการบันเทิงปีนี้ เป็นข่าวดีสำหรับวงการบันเทิงนะคะน้องเนย
โชติกาวงวิราชหวานใจไฮโซคุณอามจันสิริมณีฉายเนี่ย
คลอดแล้วค่ะน้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลดีนะดีนะ

ล่าสุดนะคะโพสต์แล้วนะคะพร้อมหน้าคุณแม่คุณลูกเขียนข้อความว่า
สวัสดีครับผมน้องอคินมณีฉายเกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ครับ
ขอบคุณพี่ทุกคนที่เชียร์ผมกับแม่ปลอดภัยดีทั้งคู่นะ
ผิวปังแล้วเออมายูยูยนนะออกมาหน้าตึงเลยลูกเอ้ย
ปีปีก่อนๆเราจะได้หลานสาววงการบันเทิงเยอะปีหลังๆเนี่ยปีปีสองปีตั้งแต่ปลายปีเราได้

แต่ว่าน้องปิมลูกบิ๊กก็ผู้หญิง
ใช่ไหมฮะชมพู่ก็ผู้หญิงภูริก็ผู้หญิง
ผู้ชายหมดเลยหลังเริ่มมาเป็นผู้ชายแล้ว นี่เดี๋ยว

ชอบดูเป็นงานเป็นการเชิญ เร็วๆปิดรายการหน่อย คนปรบมือคุณแม่นะคุณแม่ปิดสวยเรื่องกุญแจซอน กุญแจซอน อย่าเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ ไม่ใช่คน
จะไปด้วย ไปไปกัน ลากันแล้วนะคะพบกันใหม่ใน ไปไหมไปเอาใบกำกับภาษีไหม เชิญลาค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะวันนี้ค่ะ ครับสวัสดี ค่ะ